เกลี้ยกล่อมแล้วฝ่ายชายฝ่ายสามีก็สารภาพนะฮะ
บอกว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะแล้วบอกว่าฝ่ายหญิงขับรถตามไล่ชนก่อน
ตัวเองจะไปขอคืนดีเกิดความหึงหวงขึ้นมาก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายดามรุ่งตัดใหม่
ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกอำเภอวิชิตจังหวัดภูเก็ตครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายใช้มีดแทงหญิงสาวเสียชีวิต
จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนางละมัยโชคเกลืออายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดหรือว่าหัวหน้าแม่บ้านนะครับ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ที่บริเวณบันไดชั้นสองของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
หน้าผากหนึ่งแผลแล้วก็ใต้ราวนมอีกหนึ่งแผลคุณผู้ชม
ต่อมาตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบคนร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
อดีตสามีของผู้ตายคือนายวินิตคุ้มครอง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายวินิต
วิ่งตามรถของภรรยาเปิดประตูรถทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
หลังจากนั้นตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก
เขตตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
พบแม่และพี่สาวของผู้ต้องหาแต่ไม่พบตัว

พยายามช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมให้คนร้าย

โดยผู้ต้องหานั้นหนีไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่พังงาครับ
ตำรวจก็เลยเดินทางพร้อมกับญาติไป
รับมอบตัวกลับมาสอบสวนดำเนินคดี
นายวินิตสารภาพแล้วบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาขับรถไปชนรถจักรยานยนต์ของตนเองก่อนที่ขี่อยู่
ก็เลยโมโหครับจอดรถลงไปชกต่อย
แต่ภรรยาก็พยายามขับรถหนี
แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ข้างทางเสียหาย
ต่อจากนั้นก็วิ่งไปเปิดประตูรถด้วยความที่โมโหอยู่
ใช้มีดกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากปัญหาเรื่องหึงหวง
กลัวภรรยาจะนอกใจเพราะว่าแยกกันอยู่ประมาณสองเดือนแล้ว
ซึ่งตำรวจก็คุมตัวนายวินิตไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ